ตลอดระยะหนึ่งปีที่ผ่านมาเรามีเรื่องราวแซ่บกันอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
เรื่องราวแซ่บทั้งหลายจะมีอะไรกันบ้างนั้น
ไปชมกันเลยค่ะ

อายุ รุ่นไหนอายุรุ่นไหนรุ่นพวกเราหรือว่านักร้อง หญิงดัง

ก็สังเกตเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ไม่มีการลงไอจีถึงแล้วนะ
พร้าว แฟนเป็น แฟน แต่เอา จริง

แล้วเพื่อนทำไมต้องนั่งรออยู่ที่กองถ่ายตั้งแต่เริ่มมาไปจนกระทั่งกองเลิกเลยไง
ต้องการให้คุณดอมก็สอนขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่ต้องการให้สอนขี่มอเตอร์ไซค์หรอกอยู่ไปเฉยๆอะเหมือนรอเราเราไปเล่นเรื่องนั้นด้วย

อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่เกี่ยวกับผมกับมดดำนะ
ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้เราเราเห็นแบบ เราไม่ แต่นางตอบ
พี่ไม่ได้คิดมากแต่ในกองมันพูดให้พี่ฟัง พี่ไม่ผิด ไปด่ามันในกอง อีกคน กองแม่หนูอะ อ๋อเดี๋ยว เอาละ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาว้าย สรุปว่าคนอย่างพวกเรา
ที่อยู่นะตรงนี้ต้องเข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่แล้วใช่ไหม อ่าเราต้องทำใจหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมกับสิ่ง อืม
ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งปวง
นั้นเราจะไม่มีจารีตประเพณีใดทั้งสิ้นเราไม่มีกฎของธรรม

คือต่อไปนี้เราจะต้องยอมรับสิ่งทั้งหมดทั้งปวงแล้วใช่ไหม

แต่ถ้าคุณจะเป็นสมัยใหม่ก็เชิญนะคะ

คือในมุมนี้เขาอาจจะมองเป็นว่าเป็นแบบเป็นพ่อลูกอะไรอย่างนี้มั้ง
จะบวชกันสักกี่ปี อ่าเอออะกับเมียนี้ อันนี้พูดเพื่อให้ตัวเองได้ยินใช่ไหม จะบวชกันสักกี่ปี

อย่างมากแกก็บวชอยู่เจ็ดวันห้าวัน นั่นไง

สมัยก่อนสัมภาษณ์ขวัญแก้วยังมาทำเสียงขวัญ

ต้องพูดความจริงออกมาสิเอาพูดออกมาให้หมด

เธอไม่บอกเราวันเดือนเดือนหนึ่งเธอใช้เป็นล้าน
ถ้าสมมุติรักลูกเนี่ยทำไมถึงพูดว่า
ถ้าฉันสร้างได้ฉันก็ทำลายได้
นี่ถ้าไม่พอใจก็มาเจอกันได้เจอกันได้เจอกันได้นะ

ตอนนี้ ต่างคนเนี่ยต่างกลัว

สิ่งที่ตัวเองมีจะหลุดมือไป

ถ้าไม่ใช่ก๊อฟพิชยะมาเป็นแฟนขวัญถูกไหม

เราจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วขวัญเขารักของเขา

ให้ใส่นู่นนี่นั่นต่างนานา
ใส่เสร็จเสร็จปั๊บ ก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันไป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

นี่นะนี่เอออวยเองหมดทุกเรื่องราว
ไม่ต้องเข้ามาโค้ชอัพ ใกล้มาก ได้ไหมพอกันนะ คู่นี้
เผอิญผู้จัดการของ ชมพู่เนี่ย เอาความจริง
เขาต้องไปดูคริสหอวังพอดี

จะบอกอะไม่กล้าสู้หน้าเหรอ

ไม่ค่ะพอดีหนูต้องไปดูคริส

เขาเล่นละครเก่งคืออะไร เออหมายความว่าอะไร